ว่าเมื่อวานนี้นะคะถ้าใครดูไทยรัฐทีวีเนี่ยเกาะติดตลอด

กับการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานคร
ในรอบเก้าปีนะคะและแน่นอนค่ะก็ตามข่าวเลยนะคะ
ผลออกมาค่ะคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ค่ะนี่
ชนะขาดลอยแบบแลนด์สไลด์เลยคุณผู้ชม
คะแนนนำริ้วนะคะเหนือผู้สมัครคนอื่นหลายเท่าตัวค่ะ
ด้านคนบันเทิงนะคะตื่นตัวเช่นเดียวกันค่ะ
ออกมาโพสต์ข้อความบนพื้นหลังสีเขียวนะคะ

พร้อมกับบอกว่าตื่นเต้นกับสิ่งใหม่ที่จะเกิดขึ้นกับคนกรุงเทพ
ยินดีด้วยครับผู้ว่าชัดชาติค่ะ
เช่นเดียวกับปาเต็ดนะคะนี่ลงรูปคู่เลยนะคะ

ยินดีด้วยครับท่านธานอสหลายคนก็แซว

จริงนะคะแข็งแกร่งที่สุดในปัตตะพี
ก็คือฉายาของคุณชัชชาตินั่นเองค่ะ
ส่วนพี่กวางกระมวลชนกนะคะนางเอกโกโบริของเรา
อังสุมารินเลยบอกเลยนะคะบอกว่าโพสต์เป็นคลิปเลยนะคะ
ขณะที่คุณชาติชาติเนี่ยกำลังให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนค่ะ
ช่วงที่กำลังนับคะแนนเสียงแล้วก็คะแนนชอบที่คุณชาติชาติ

กวางยังบอกด้วยนะคะว่ารู้สึกศรัทธา
แล้วก็ยินดีกับปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้
ดีใจที่คนกรุงเทพตื่นตัวไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันเยอะ
เริ่มมีความหวังว่าประชาธิปไตยจะกลับมาเบ่งบานอีกครั้งนะคะ

ด้านคุณแม่ลูกสองนะคะคุณเจนสุดาปานโตค่ะ
โพสต์ภาพถ่ายจากหนังสือพิมพ์เนี่ยแหละคุณผู้ชม
เป็นภาพคุณชาติชาติกระโดดดีใจไง
เมื่อวานนักข่าวให้พี่ชาติชาติเขาโดดได้หนึ่งอาจารย์

แล้วก็บอกว่ารอเห็นกรทมในเวอร์ชันคุณชัดชาตินะคะ
ทั้งหมดทั้งมวลค่ะก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนบางตอนจากคนบันเทิงนะคะ
เชื่อเหลือเกินนะคะว่าเราชาวกรุงเทพทุกคนล้วนมีความหวังกับท่านผู้ว่าคนใหม่นี้นะคะ
ก็เมื่อช่วงเช้าก็สร้างปรากฏการณ์นะคะ

นักข่าวก็ต้องแบบว่าวิ่งไปสัมภาษณ์ไป
เห็นนักข่าวของเราวิ่งหอบเลยนะคะ

ท่านผู้ว่าได้สุขภาพไปด้วยนักข่าว

รอดูแล้วกันรอดูผลงานของท่าน

เอ่ยเรื่องขยะเอ่ย
นะคะ ปากท้องของประชาชนด้วย อันนี้สำคัญสุดเรื่องเศรษฐกิจ
ประชาชนหลายคนเนี่ยคุณผู้ชมน้ำมันเอ่ย

นี่เราฝากผ่านรายการบันเทิงไทยรัฐเลยนะ